ส่วนการค้นหาลุงบุญมีก้าวเข้าสู่วันที่แปดแล้วก็ยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
น้องสาวลุงเองเชื่อว่าน่าจะเจอในเร็ววันนี้อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
เพราะว่าครบแล้วแปดวันที่ก่อนหน้านี้ทำพิธีเปิดป่า
แล้วพระบอกว่าเนี่ยจะเจอลุงบุญมีภายในเจ็ดวันหลังจากหายตัวไปค่ะ
ที่กองอำนวยการค้นหาลุงบุญมีนะคะจันแปลงเงินอายุหกสิบแปดปีหรือว่าลุงหมอก
ลุงหมอกเนี่ยเป็นชาวบ้านบ้านไร่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนที่จังหวัดเชียงราย
ลุงบุญมีหายเข้าไปในป่าหลังจากเข้าไปหาของป่าในชุมชนบ้านไร่แนวเขตติดต่อกับบ้านทานทองที่อำเภอเชียงแสน
คือหายไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนซึ่งวันนี้ก็เข้าวันที่แปดละชาวบ้านแล้วก็หน่วยกู้ภัยยังคงเดินหน้าค้นหาต่อเนื่อง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีชาวมงเขาไปกรีดยางบนเขาเขาได้กลิ่นเหม็นจนอาเจียนออกมาเลยนะคะ
ได้กลิ่นแบบนี้ก็เลยไปแจ้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
แล้วก็ให้ญาติของลุงบุญมีเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบหน่อยว่าเป็นกลิ่นอะไร
แล้วก็แบ่งการค้นหาเป็นสองชุดด้วยกันเข้าไปตรวจสอบรอบจุดที่ชาวมงค์เขาได้กลิ่น
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยจุดที่เขาบอกเนี่ย
กลับไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่พบอะไรด้วย
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คาดว่าอาจจะเป็นกลิ่นศพของลุงบุญมีหรือเปล่า
เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเหม็นเตะจมูกจริงๆส่วนทางด้านของนางช่วยศรีสมน้องชา
น้องสาวนะคะน้องสาวของลุงบุญมีเนี่ยก็ยังคงมีความหวังเต็มที่แล้วค่ะ
ที่จะเจอพี่ชายตามคำทำนายของพระสงฆ์ที่มาทำพิธีเปิดป่า
เพราะว่าจากวันที่พี่ชายเขาหายไปเนี่ยนะคะเป็นวันอาทิตย์
ก็เลยเชื่อว่าวันนี้ครบและวันอาทิตย์เหมือนกันก็น่าจะเจอพี่ชาย
ขณะที่เมื่อวานนี้เดินทางไปหาฤาษีบนเขาเนี่ยขอให้ทางฤาษีเนี่ย
ช่วยนั่งทางในให้ดูหน่อยนะคะว่าพี่ชายเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ทีนี้ฤษีที่ไปหาเนี่ยก็บอกว่าพี่ชายอะยังคงมีชีวิตอยู่นะ
นั่งร้องไห้อยู่อยากกลับบ้านนั่นแหละ
นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับผาหินโดยมีเจ้าแม่แสงจันทร์เนี่ยเฝ้าเอาไว้
เธอก็เลยจุดทูปบอกกล่าวเจ้าแม่แสงจันทร์นะคะขอให้เจ้าแม่เปิดทาง
ขอให้พี่ชายของเธอกลับคืนมารวมถึงบนบานสารกล่าวที่บ้าน
ให้หมูหนึ่งตัวถ้าช่วยเปิดทางให้เจอพี่ชายในวันนี้ค่ะ
โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิ่งสถิตอยู่ในบริเวณนี้นะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ อยู่ในโลกนี้ขอจงไปช่วยคุ้มครองไอ้
อ้ายหมอกหรืออ้ายโคของลูก เขี้ยวขาดจากไฟตลายแม่ว่า
ไม่ว่าจะจะมีชีวิตอยู่หรือบ่มีก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จง
ช่วย คนพบตัวของอาย

คือพยายามทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะให้เจอโดยเร็ว
แล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็มีการนำทีมชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยค่ะ
เข้าไปตรวจสอบตามคำที่ฤาษีเนี่ยบอกเล่า
ที่บอกว่าลุงบุญมีเนี่ยเขาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่

ก็แบ่งกำลังออกเป็นสองชุดนะคะในการตามหารอบเขาที่มีน้ำตกแล้วก็ผาหินนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการค้นหาอยู่นะคะ